ไปดูเรื่องของการก่อสร้างสนามบินพยาวกันบ้างค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลแม่กาที่จังหวัดพยาว

คือจะดันพยาวให้เป็นศูนย์กลางการแพทย์รองรับผู้สูงอายุ
เวลาที่เขาเดินทางไม่ต้องเดินทางไปขึ้นเครื่องที่เชียงใหม่เชียงราย

โดยนายประพันธ์เทียนวิหารนายกเทศมนตรีตำบลแม่กา จังหวัดพะเยา
ได้พูดถึงความคืบหน้าเรื่องการสร้างสนามบินพยาว
หลังจากที่ในพื้นที่ร่วมกันผลักดัน
หาพื้นที่เตรียมสร้างสนามบินขึ้นเพื่อรองรับความเจริญ
ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเศรษฐกิจที่สามารถเชื่อมโยงกันทั้งในและต่างประเทศ
โดยมีการวางพื้นที่การสร้างสนามบินเอาไว้ สาม แห่ง
แล้วหนึ่งในนั้นคือที่อำเภอเมืองเป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่แนวติดต่อกันถึงสี่ตำบล
เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอเมืองพยาวแล้วก็อำเภอดอกคำใต้
เป็นพื้นที่ป่าแล้วก็สอปกรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ค่ะ
นายประพันธ์บอกว่าบริเวณนี้เป็นพื้นราบเป็นพื้นที่ราบ
กึ่งกลางระหว่างเขตติดต่อทุกทิศทาง

ฟังแบบนี้แล้วก็ดูเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการสร้างสนามบินพยาว
อกจากนี้ชาวพยาวเองจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปเชียงใหม่เชียงราย

ใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเลยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะเข้ายุค สี่
เพราะฉะนั้นเราชาวพยาว

เรื่องการขนส่งเรื่องการเดินทาง

ต่างจังหวัดทั้งหมดมีสนามบินหมดเลย

เราทำไมถึงเขาไม่มีสิทธิ์
และอยากจะขอในนามของผู้แทน

ภายใน ห้า ปี สิบ ปีก็เป็นไปได้
ซึ่งถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ ไม่รู้ครับใครจะเริ่มต่อ
นี่ดูฟังแนวคิดของนายกเทศนะคะ
ก็คือคิดไปไกลแหละถึงเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอนาคต
นอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการสร้างสนามบินเสร็จแล้ว

จะเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในท้องถิ่น
ในท้องถิ่นเองก็มีความมั่นคง
เป็นการสร้างอาชีพใหม่ๆที่มันเกี่ยวข้องกับสนามบินนะคุณพอมีสนามบินมาแห่งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งเรื่องของรถเช่า เรื่องบ้านเช่าร้านขายของอุปโภคบริโภคมัคคุเทศก์ต่างๆตรงนี้จะเป็นการสร้างงานให้กับคน อืม